เอามาดูคนที่ไว้ใจร้ายที่สุด
คุณตำรวจเป็นโจรได้ด้วยเหรอเออตำรวจนายหนึ่งนะคะ
ยศร้อยตำรวจเอกด้วย ก่อเหตุลักทรัพย์ในไหนคะ
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ล้วงคองูเห่าชัดๆเลยเนี่ย
โอ้โห คนที่ไว้ใจร้ายที่สุดคำนี้ไม่ผิดเลยนะคะ
ไปก่อเหตุลักษัพก็คือการงัดรถตำรวจด้วยกันได้ทรัพย์สินไปหลายอย่างทีเดียวนะคะ
และตอนนี้เจ้าตัวเนี่ยวางวงเงินไว้ละหนึ่งแสนบาทในการประกันตัวตัวเองนะคะ
กรณีที่ร้อยตำรวจเอกเอกชัยเพ็งจันทร์รองสารวัตรฝ่ายธุรการและกำลังพลกองบังคับการอำนวยการ
กองบัญชาการตำรวจสันติบาลถูกตำรวจกองรักษาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติควบคุมตัวค่ะ
ส่งพนักงานสอบสวนสนปทุมวันดำเนินคดี
หลังจากที่ผู้กองเอกชัยก่อเหตุใช้ไขควง
งัดรถยนต์ของสิบตำรวจโทอนุสรบุษบาบานค่ะ
งัดที่ไหนงัดที่ลานจอดรถหน้าอาคารพิสูจน์หลักฐาน
หรืออาคารสิบหกที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกระตกกระจกบานใหญ่ด้านหน้าเนี่ย
แตกเลยนะคะร้อยตำรวจเอกเอกชัยสารภาพว่า
สิ่งที่ได้ไปคือรองเท้าคอมแบตหนึ่งคู่ ผ้าใบสองคู่ได้มาจากท้ายรถ
นอกจากนี้ได้ยางอะไหล่มาหนึ่งเส้นพระเครื่องกรอบพลาสติกพร้อมสร้อยเชือกหนึ่งเส้น
นอกจากนี้ค่ะได้เอาเครื่อง พี ซี คอมพิวเตอร์สามเครื่องพร้อมอุปกรณ์มาจากบริเวณชั้นสี่อาคารหก
สำนักงานตำรวจแห่งชาติมาเก็บไว้ในรถกระบะของตัวเองอีกด้วย
หลังจากเกิดเหตุนะคะกองบัญชาการตำรวจสันติบาลมีคำสั่งตั้งกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง
มีคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมโปร่งใสกับทุกฝ่าย
ขณะที่พนักงานสอบสวนดำเนินคดีกับร้อยตำรวจเอกเอกชัย
ในความผิดฐานลักทรัพย์ในสถานที่ราชการในเวลากลางคืน
โดยใช้ยานพาหนะในการกระทำความผิด
เรื่องนี้นะคะพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผบตรสั่งการเลยค่ะ
ให้ดำเนินการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานด้วยความรอบครอบโปร่งใสรวดเร็วเป็นธรรม
หากกระทำผิดจริงต้องเอาโทษให้ถึงที่สุดนะคะ
ทั้งทางวินัยและทางอาญาค่ะ หลังจากที่ได้เรื่องนี้มา
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปเลยนะคะไปดูจุดที่เกิดเหตุก็คือเป็นจุดจอดรถ
ทางการแล้วว่านายตำรวจก็คือตำรวจเนี่ยเป็นผู้ก่อเหตุเป็นโจร
และตอนนี้ให้ถูกออกจากราชการเรื่องนี้เขาบอกว่า
ยังไม่อยากให้สัมภาษณ์เท่าไหร่เพราะว่ามันทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
สถานที่ที่ทำงานของตัวเองเนี่ยนะคะส่วนความคืบหน้าของคดี
หลังจากการสอบสวนร้อยตำรวจเอกเอกชัยรับสารภาพค่ะ
ก่อเหตุเพราะว่าอยากได้เงินอยากได้ทรัพย์สินเอาไปขาย
แล้วก็เอาไปใช้หนี้นอกระบบที่กู้ยืมมา
ก่อนทำเรื่องยื่นขอประกันตัวนะคะวางเงินไปหนึ่งแสนบาท
เจ้าหน้าที่อนุญาตให้ประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนนะคะ
แล้วก็นัดให้มารายงานตัวช่วงเดือนมีนาคม
เพื่อยืนยันว่าไม่มีเจตนาหลบหนีและจะนำตัวส่งศาลอาญากรุงเทพใต้ ต่อไปค่ะ
อ้าวคุณตำรวจ แล้วใครจะเชื่อคุณตำรวจล่ะคะทีนี้
ก็มีด้วยนะ